กำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้นะครับ
หลังจากที่กองทัพรัฐบาลซีเรียสามารถยึดเมือง
เลปโปคืนมาจากฝ่ายกบฏ
แล้วก็มีการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงใหม่
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือภาพของรถบัสหลายสิบคัน
ที่จอดอยู่ทางตะวันออกของเมืองอเลปโปของซีเรียในช่วงเช้าวันนี้ตามเวลาท้องถิ่น
เพื่อรอรับประชาชนและกลุ่มกองกำลังฝ่ายต่อต้านรัฐบาลซีเรียออกจากพื้นที่
เช่นเดียวกับรถพยาบาลหลายสิบคัน
ที่ถูกส่งไปยังฝั่งตะวันออกของเมืองอเล็ปโป
เพื่ออพยพผู้บาดเจ็บออกมา
ส่วนนี้คือภาพของประชาชนและกองกำลังฝ่ายต่อต้านรัฐบาลซีเรีย
ที่มารวมตัวกันเพื่อเตรียมตัวอพยพ
พลเรือนส่วนใหญ่เลือกที่จะไปมากกว่าอยู่
เนื่องจากกลัวว่าอาจถูกสังหารหมู่โดยฝ่ายกองทัพรัฐบาลซีเรีย
หลังมีการละเมิดข้อตกลงหยุดยิงก่อนหน้า
แต่ข้อตกลงใหม่ระหว่างกองทัพรัฐบาลซีเรียและรัสเซีย
กับกองกำลังฝ่ายต่อต้านรัฐบาลซีเรีย
ที่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
ก็สร้างความหวังใหม่ในการอพยพพลเรือน
และสมาชิกกลุ่มกระบดที่ยังคงติดค้างอยู่ในเมือง
กระทรวงกลาโหมของรัสเซียระบุว่า
รถบัสจะอพยพคนไปยังเมืองอิดลิบ
ซึ่งเป็นฐานที่มั่นสุดท้ายของฝ่าย ต่อต้านรัฐบาลซีเรีย ماشي.
โดยกองทัพรัสเซียจะใช้โดรนบินสังเกตการณ์อยู่ตลอดเวลา
ขณะที่ทางการซีเรียยืนยันว่าจะรับรองความปลอดภัยของสมาชิกกลุ่มกบฏทุกคน
ที่ตัดสินใจอพยพออกจากอเล็ปโป
สื่อของรัฐบาลซีเรียรายงานว่ามีกบฏ สี่พัน คน
และครอบครัวที่จะอบพยพออกจากอเล็ปโป
ขณะที่ผู้ติดค้างอยู่ในเมืองเชื่อว่ามีอยู่ประมาณ ห้าหมื่น คน
แต่ยังคงมีรายงานจากอาสาสมัครกู้ภัยว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
กองกำลังฝ่ายสนับสนุนรัฐบาลซีเรีย
ได้เปิดฉากยิงใส่รถที่อบพยพคนเจ็บออกจากเมืองอเล็ปโป
ทำให้มีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนและบาดเจ็บอีกสี่คน
โดยมีเจ้าหน้าที่ด้านการแพทย์รวมอยู่ด้วย
ทำให้สถานการณ์เมืองอเลปโปยังคงอยู่ในสภาวะเปราะบาง
การที่กองทัพรัฐบาลซีเรียสามารถยึดคืนเมืองอเล็ปโป
ครั้งหนึ่งคือเมืองศูนย์กลางการค้าสำคัญของประเทศคืนจักรบด
ถูกมองว่าอาจเป็นจุดเปลี่ยนของสงครามกลางเมืองซีเรีย
ยืดเยื้อมานานเกือบหกปี
ซึ่งฆ่าชีวิตประชาชนไปกว่า สามแสน คน
และทำให้ประชากรเกินครึ่งของประเทศต้องกลายเป็นคนพลัดถิ่น
ณัฐพร เถาตะกู ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน